ที่ชอบทานผัดไทยเนี่ยพลาดไม่ได้
ผัดไทยร้านนี้อร่อยนะครับอยู่ที่กำแพงเพชร
เรียกได้ว่ารสชาติถูกปากไม่พอแต่ลีลาถูกใจด้วย

รสชาติก็อีกเรื่องหนึ่งอร่อยแล้วนะ
ลีลาการทำโอ้โหนี่ดู

ป้าบอกว่าใครยังไม่ได้บ้างยกมือ ค่ะ โอ้โหยกมือกันเต็ม

ก็ว่ากันไปแต่แซวเล่นนะจริงไม่ได้รอนานขนาดนั้น
เพราะว่าผัดทีก็ได้หลายจานอยู่

ครับอร่อยด้วย ป้ามองเตาหน่อย
ไม่ต้องมองความชำนาญมี
นี่คือคุณป้าสุภาพมุกเฉื่อยนะครับ

เปิดขายมานานกว่าสี่สิบปีแล้วน้องใบตองครับ

ลีลาของป้าที่เด็ดอย่างเดียว

ดูจากการผัดได้แต่ละกระทะนะ

ผัดแทบไม่ได้พัก แทบไม่ได้พักเลย ค่ะ ประมาณนั้น เขา

รสก็สุดยอดพอเสร็จปั๊บก็ใส่จานปั๊บปั๊บปั๊บอย่างที่เห็นอ่ากระทะหนึ่งก็ได้หลายจานอยู่ลูกค้าที่รออยู่ก็ไม่ต้องรอนาน โอ้โหมันรสชาติมันเข้มข้นกว่า ต้องใช้ไข่เป็ดด้วยนะดูสิ
มีหมดผัดไทยผัดซีอิ๊วราดหน้าก็มีแล้วบอกเลยนะครับ
ลูกค้าเนี่ยนะครับแวะเวียนมาทานเนี่ยแน่นร้านทุกวัน
เพราะว่าติดใจในรสชาติที่หอมกลมแบบสามรสโอ้โหมีทั้งเข้ม
เปรี้ยวหวานแล้วก็เคล็ดลับที่ทำให้อร่อยมากก็คือ
ต้องรับประทานตอนที่มันอุ่นร้อนนิดนึงนะ
แบบคุณป้า อยากจะส่งน้องใบตองไปผัดคู่กับคุณป้าจริงๆเลย
ฉันจะไปยืนดูคุณป้าทำ ไปด้วย

เพราะว่าราคาแบบธรรมดา

เยอะหน่อยสามสิบห้าบาทถ้าใครยังไม่อิ่มก็สองจานแล้วกัน

ไปจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที

อยู่ที่จังหวัดไหนล่ะ
ก็ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ